ก่อนที่จะไปดูความพร้อมของคู่ระหว่างสเปนกับตุรกีนะครับคุณผู้ชมครับ
ไปดูนี่กันก่อนสำหรับบรรยากาศล่าสุดนะครับ
รายงานสดจากทางโทรศัพท์จากประเทศฝรั่งเศสนะครับ
ไปดูกันหน่อยที่บรรยากาศของสนามสตาร์ทเชฟฟรัวกิชาในเมืองแซงเอเตียนประเทศฝรั่งเศสครับ
เป็นคู่ระหว่างเช็คกับโครเอเชียในกลุ่มดีนะครับ
ติดตามจากคุณอนุชิตรัตนวันนาทิพย์หรือว่าพี่โต้บ้านแหลม
ซึ่งเป็นคอลัมนิสต์ชื่อดังของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

บรรยากาศตอนนี้นี่เป็นยังไงครับสำหรับคู่นี้ครับ
วันนี้นะฮะตอนนี้ก็แฟนบอลก็เริ่มทยอยมาที่สนามกันแล้วนะครับ
เพราะว่าจะเตะเป็นคู่ที่สองเนี่ยตอนนี้ก็อาจจะยังไม่คึกคักสักเท่าไหร่นะฮะ

ก็สำหรับเกมในคู่นี้เนี่ย เรื่องราวของการรักษาความปลอดภัยครับพี่โต
เพราะว่าก่อนเกมการแข่งขันหลายนัดที่ผ่านมาก็มีปัญหาเรื่องของแฟนบอลตีกันบ้างล่ะ
รวมไปถึงมาตรการในการรักษาความปลอดภัยในการก่อการร้ายเป็นยังไงบ้างฮะ
ครับที่ผ่านมาเนี่ยเกิดเหตุก่อการร้ายไปหนึ่งครั้งเนี่ยเป็นการคนร้ายแทงตำรวจเสียชีวิตนะครับ
ส่วน ความปลอดภัยในเรื่องของสนามฟุตบอลเนี่ย คิดว่าไม่มีปัญหาอะไรไม่ไม่ส่งผลกระทบต่อแฟนบอลหรือการแข่งขันใดๆนะครับ
เรื่องแฟนบอลตีกันเนี่ยตอนนี้ก็เพลาลงแล้วนะว่า อังกฤษกับรัสเซียก็ไม่ค่อยจะเจอกัน

ครับก็เช็คนี่นัดแรกก็พลาดท่าแพ้สเปนมานะครับ
ส่วนโครเอเชียเนี่ยก็ชนะตุรกีมานัดนี้เนี่ย

เช็คเนี่ยต้องเดินหน้าบุกเต็มสูบแล้วครับ
โครเอเชียเนี่ยเขายังทำแต้มหล่นได้นะฮะอาจจะ
เสมอหรือแพ้ก็ยังมีลุ้นในนัดสุดท้ายต่อไปนะครับ
แต่ถ้าชนะนี่ก็ลอยลำเข้ารอบเลย

เขาเรียกว่ามีตัวชื่อชั้นดีกว่านะครับ
ส่วน เช็คเนี่ยอาศัยความเก่านะครับ

ที่ติดทีมมาด้วยนะครับก็อายุมากแล้ว
เช็คต้องเปิดหน้าแรกนะครับต้องบุกต้องเอาชนะให้ได้เก็บแต้มให้ได้
ดังนั้นเนี่ยอาจจะเข้าทางของโครเอเชียนะครับ ซึ่งก็มีเกมรับที่เหนียวแน่นด้วยนะฮะแล้วก็
เกมโต้กลับนะครับจากการผ่านบอลของแดนกลางไปให้มันสุกิชมี
มีโอกาสที่ นัดนี้โครเอเชียน่าจะเก็บสามแต้มได้อีกครั้งครับ
ถามย้ำอีกสักครั้งนะครับโอกาสของเช็คมีมากน้อยแค่ไหน
เพราะว่าในเกมแรกพวกเขาพิสูจน์มาแล้วกับเกมรับแต่ว่าเกมลุกล่ะครับ
ในวันนี้เช็คต้องการคะแนนมีโอกาสบ้างไหมฮะ
เพราะฉะนั้นฟันทงชัดเลยครับพี่โต้เกมคู่นี้น่าจะออกที่ใครฮะ

น่าจะเป็นโครเอเชียนะครับขอบคุณพี่โต้มากเลยครับ

เอาละครับจากความเคลื่อนไหวของทีมระหว่างเช็คกับโครเอเชียไปดูคู่นี้กันบ้าง
เป็นอีกหนึ่งคู่ไฮไลท์นะครับเป็นทางด้านสเปนครับ
ที่จะเจอกับตุรกีไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันหน่อยครับ
สถิติในการเจอกัน ห้า ครั้งที่ผ่านมานะครับ สเปนชนะใน สาม นัดล่าสุดครับ
ส่วนอีกสองนัดจบลงด้วยผลเสมอกันนะครับโดยบิสเต้เดบอสเก้
ที่พาทีมชนะเช็คมาในเกมแรกนะครับอาจจะส่งทางด้านอาริสอาดูริส
ตัวสำรองที่เล่นได้ดีในเกมนัดเปิดสนาม
ลงเป็นตัวจริงแทนทางด้านอัลบาโรโมราต้าที่โชว์ฟอร์มไม่ออกนะครับ
รวมถึงเตียโก้อัลคันตาร่านะครับที่มีลุ้นเบียดเป็นตัวจริงในแดนกลางเช่นกัน
ส่วนทางฝากฝั่งของตุรกีครับฟาติเตริมกุนซือของตุรกีที่แพ้โครเอเชียมาในเกม
แรกต้องรอเช็คความพร้อมของสองตัวเก่งอย่างเมเมดโทเปากองกลางตัวรับที่เจ็บขาขวาและ
โกคานโกนูกองหลังที่เจ็บบริเวณท้องนะครับแต่แนวรุกยังมีทีเด็ดอยู่ที่อาดาตูรานครับ
ไปดูยุทธวิธีในการเข้าทำของสเปนในค่ำคืนนี้กันหน่อยว่าน่าสนใจขนาดไหน
ครับอันเดรสอิเนสตาครับแน่นอนเขาคือหัวใจในการปั้นเกมของสเปนนะครับอิเนสตาในวัย สามสิบสอง ปี
เป็นผู้ที่รับใช้ชาติมาแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ด นัด และยืนปักหลักในแดนกลางให้กับสเปนมามากกว่า สิบ ปี
นี่คือผู้บัญชาการเกมของสเปนตัวจริงหลังจากสิ้นยุคของกัปตันชาบีเอร์นันเดสนะครับ
คืนนี้เนี่ยตุรกีรู้ดีว่าต้องไล่อัดตัดเกมที่เขาแต่นั่นเหมือนเข้าทางสเปนครับ
นักเตะเข้ามาไล่ประกบเพื่อเปิดช่อง
และทำให้ผู้เล่นคนอื่นของสเปนนั้นมีพื้นที่ว่างมากขึ้นนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งยุทธวิธีในการเข้าทำของสเปนครับ
ซึ่งเกมก่อนกับเช็คพิสูจน์แล้วด้วยการเติมแบบสุดเส้นในแทบทุกจังหวะที่
ที่จะสลับกันมาเล่นในตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้าย
น่าจะทำให้พื้นที่นี้อันตรายที่สุดสำหรับตุรกีในเกมค่ำคืนนี้ครับ
จากคู่ของสเปนพบตุรกีนะครับที่จะแข่งขันในคู่ดึกสุดนะครับ
ก็ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาครับคู่แรกอิตาลีพบกับสวีเดนครับ
อิตาลีนั้นชนะมานะครับชนะเบลเยียมมาส่วนสวีเดนนั้นเกมแรกเสมอกับไอร์แลนด์มาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
และปิดท้ายสเปนพบกับตุรกีในเวลาตีสองครับ